มีเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนนะคะมีคนที่ขับรถผ่านเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เป็นแท็กซี่ที่เขาอยู่ดีก็จอดรถแล้วก็ลงมาจากรถแล้วก็ทะเลาะกันเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ
นี่ค่ะหมัดเข่าศอกมาหมดนะคะโอ้โหกลางถนนนะคะครับ
เปิดสังเวียนกันแบบนี้เลยคนที่เขาโพสต์คลิปนี้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าสองคนนี้ไปโกรธกันมาจากไหน

จอดรถลงมาจากรถแล้วใส่กันแบบนี้เลยค่ะตามที่เห็นในคลิป
คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าขับรถผ่านมาพอดีครับโอ้โหทนไม่ไหวขอถ่ายเอาไว้หน่อยเถอะเป็นหลักฐาน
นี่นะคะแล้วก็เอามาโพสต์เอาไว้แต่ผู้โพสต์เขาไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเอาไว้มากนักนะคะ
ก็แค่เป็นการแชร์ข้อมูลว่ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบนท้องถนน
แต่คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะว่าโอ้โหจากขับแท็กซี่อยู่ดีเปลี่ยนอาชีพเป็นนักมวยซะงั้นนะคะ
อาชีพเดียวกันแท้จะมาทะเลาะกันทำไม
ช่วงนี้ลำบากอยู่แล้วทำมาหากินก็ลำบากเหนื่อยอยู่แล้วอย่ามาตีกันเลยนะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมให้